คุณผู้ชมก่อนที่จะพักกันมีรายงานด่วนแจ้งมานะคะ

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณแม่ของจานิวก็ให้ข้อมูลกับสื่อนะคะ
ว่าลูกชายคือนายศิรวิทย์เสรีที่วัด
ถูกคนมาดักรุมทำร้ายอีกแล้ว
คราวนี้เป็นรอบที่สองในรอบเดือนเลยนะคะ
คือเกิดขึ้นหน้าปากซอยบ้านที่รามอินทาร้อยเก้า
แล้วจานิวก็บอกกับแม่ด้วยว่ารู้สึกเหมือนมีคนตามตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดตอนสิบเอ็ดโมงนะคุณแม่บอกว่าตอนสิบเอ็ดโมงห้าสิบเนี่ย
นำส่งโรงพยาบาลนวมินหนึ่งแล้ว

แล้วเอาไม้เบสบอลมาตีเนี่ยเลือดอาบแบบนี้เลยค่ะ
เป็นข่าวด่วนเดี๋ยวรอติดตามชมข่าวนี้กันต่อนะฮะ